คุณรู้ไหมคะว่าเงินเนี่ยมันมีประจุไฟฟ้า

บางลายยังมีอาการเรียกว่าชักกระตุก

ชักหน้าไม่ถึงหลัง เตือนกัน
นะแม่ตาหวานบ้านนา
ไปลงเมืองฟ้า
ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา

เรียนก็ไม่จบด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ

ได้